ไปเชียงใหม่นะคะไปดูพฤติกรรมของมนุษย์ลุงคนนี้หน่อยนะคะ
เข้าไปตัดผมตัดเสร็จแล้วยังไงต่อ
เดินออกมาไม่จ่ายเงินเจ้าของร้านทวงถาม
กลายเป็นคลิปเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ถอยรถออกไปฝั่งนู้นเลยหายเมาแล้วค่อยกลับมารู้ไหม
เอาตังค์สองร้อยมาจ่ายค่าสายกีต้าขาดค่าตัดผมค่าจับโอเคไหม
ฉันไม่ได้จ่ายทุกอย่างนะฉันจะจ่ายแค่ค่ากับจับแค่นั้น เออ จะจ่ายแค่ค่าจับก็จ่าย จ่ายสองร้อยนะค่าจับนะ

ที่ท่านโยกหัวเมื่อกี้นี่สายร็อกหรือยังไง

นี่มีสาม episode เลยนะสาม อี พี เลยนะ

เจ้าของร้านตัดผมเขาเชื่อว่าน่าจะเมามา

แล้วสุดท้ายไม่ยอมจ่ายค่าตัดผม
กับข้าวไปทำสายกีต้าของร้านเขาขาด

ลวนลามพนักงานสาวในร้านด้วย
ไปจับก้นพนักงานสาวคุณผู้ชม

พอเกิดเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่อง

ทราบว่าร้านตัดผมร้านนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

ผู้ชายคนนี้เข้ามาตัดผมที่ร้าน
พนักงานก็ตัดให้แต่โดยดีแต่ระหว่างที่ตัดผมปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
ไปลวนลามด้วยการจับก้นพนักงานผู้หญิงนี่คุณผู้ชมพอตัดเสร็จแล้ว
เจ้าของร้านทวนถามค่าบริการผู้ชายคนนี้บอกว่าเดี๋ยวไปเอามาให้
จากนั้นก็หยิบกีต้าของที่ร้านเนี่ยมาเล่นเล่นจนสายขาดเธอก็เลยทวง
อย่างเลยค่าตัดผมค่าสายกีต้าแล้ว ค่าจับก้นผู้หญิงด้วย
แล้วผู้ชายคนนี้ได้ยินไหมเมื่อสักครู่จะจ่ายเฉพาะค่าจับก้น
ตัดผมก็ไม่จ่ายเหรอ ใช่ค่ะ หลังจากที่ทราบเรื่องนะคะ
ปรากฏว่าครอบครัวของผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาเจรจาแล้วจ่ายเงินให้
พร้อมกับขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
แต่หลังจากนี้ก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นนี่เห็นไหม
อันนี้คลิปที่สามนะคะกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วกลับมาทำพฤติกรรมคล้ายเดิมเลยอะค่ะ
กลัวมากเลยนะคือเมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอขี่ไปขี่มาเนี่ยนะ
โอ้โห อันตราย ใช่